หลังจากนั้นไปเจอรถจักรยานยนต์หักหลบสิคะ
ทีนี้เทกระจาดทั้งคนทั้งรถเลยค่ะ
น่าจะเมานะครับคนนี้นะครับ

ว้าว

ว่าแล้ว ว่าแล้ว นั่นว่าแล้ว ว่าแล้ว ว่าแล้ว
คนขับคนที่ขับตามมาคือลุ้นนะ

จะเป็นยังไงจะไปชนไหมจะเป็น ยังไงเออ
นั่นน่ะว่าแล้วไปซะแล้ว
ว่าแล้วก็คือสรุปก็ชนค่ะ
เทกระจาดกลางถนนทั้งรถทั้งคนนะคะ

ด้วยภาพจากกล้องวงจรปิดหน้ารถของกู้ภัยสุรินทร์
บันทึกภาพเอาไว้ได้ก็จะเป็นรถซาเล้งคันหนึ่งค่ะ
ขี่มาด้วยความเร็วปาดซ้ายทีขวาที
สายไปสายมาอยู่สักพัก
อยู่คนขี่ก็ระเบรกและหักหลบรถแบบกระทันหัน
แต่ด้วยความเร็วค่ะทำให้รถคว่ำนะคะ
ทำเอาให้คนขี่ลงไปนอนกลางถนนเลย
คลิปนี้ถูกเผยแพร่โดยเฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าเทพแสระอ
ข้อความเขียนว่าปลอดภัยก็ดี
แล้วคันขวาทีมข่าวติดต่อไปยังนาย
ธนศักดิ์งามพร้อมค่ะเป็นกู้ภัยสุรินทร์
จุดอำเภอขวาวสินนรินเป็นเจ้าของเฟซบุ๊ก
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
บนถนนปักมานนท์ขาออกสุรินจอมพระ
กิโลเมตรที่ประมาณสิบสองค่ะ
คุณลุงขี่ซาเล้งที่อยู่ในคลิปขี่มาด้วยความเร็วเลย
ขับแซงขวารถบรรทุกด้วยนะแล้วก็แซงรถกู้ชีพด้วย
ก่อนที่จะชิดเข้าเลนซ้าย
ระหว่างทางที่ซาเล้งขี่อยู่นี้มีรถจักรยานยนต์เขาอยู่ริมซ้าย
จากนั้นคุณลุงขี่ซาเล้งหักหลบออกขวานะคะ

ก็เลยพลิกคว่ำเทกระจาดไปนอนอยู่กลางถนน
แล้วก็ไปเกือบจะชนมอเตอร์ไซค์อีกคัน
แต่เขาบอกว่ายังดีนะที่ไม่มีรถตามมา

ใช่แล้วรถจักรยานยนต์เขาก็หักหลบได้หุดหวิด

ตอนตอนแรกเลยก็คือแกวิ่งเลนขวาสุดเลยนะครับ เลนขวาสุดแล้วก็คือแกชิดชิดขวาสุดที่จะยูเทิร์นครับ
แต่พอถึงที่ยูเทิร์นแกไม่ยูเทิร์นนะครับ แกก็ตัดหน้ารถผมทันทีเลย ตรงยู เทิร์นอะหน้าเข้ามาคืนครับ ผมก็เอะใจเอ๊ะลุงคนนี้ทำไมต้องขับรถอย่างนี้มันเป็นรถพ่วงซาเล้งด้วย เอ๊ะขับแบบอันตรายหวาดเสียวน่ากลัวแท้ ผมก็เลย เอ๊ะลอง ครับ อืม ครับ
ขับตามสักพักหนึ่งผมว่าเอ๊ะลุงนี้เมาแน่นอนเลย
ผมก็เลยบอกแฟนว่าให้เปิดวิทยุช่องตำรวจให้หน่อย
เดี๋ยวจะให้ตู้ยามกมสิบสี่ของขวาวสินริน
เขาเรียกลุงเอาไว้เพราะว่ามันจะเกิดอันตราย อีกอะ
พอยังไม่ทันเรียกเลยก็ตามที่ภาพนั่นแหละครับ
ยังไม่ทันแจ้งตำรวจให้เรียกเอาไว้ก็
เกิดอุบัติเหตุก่อนแล้ว
นอกจากนี้พี่ธนศักดิ์คนนี้ค่ะยังเล่าให้ฟังด้วย
บอกว่าตอนนั้นตัวเองกับภรรยากำลังจะลงไปช่วยเหลือ
แต่คุณลุงที่ขี่ซาเล้งก็ลุกขึ้นมานะ
แต่เขาก็บอกว่าก็ไม่เป็นไรก็เอาอุปกรณ์ไปประถมพยาบาลไง
เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็ไปถามว่าเจ็บตรงไหน
แต่ทีนี้คุณลุงขี่ซาเล้งไม่ตอบค่ะ
เดินเซไปเซมาแล้วก็บอกกลิ่นแรงมากกลิ่นสุราแรงมาก
จากนั้นค่ะแม้ว่าคุณลุงเนี่ยจะไม่ยอมให้จับง่ายเนี่ยนะคะ
แต่ก็ต้องย้ายคุณลุงและรถซาเล้งออกเข้าริมทาง
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ไปรักษาอาการบาดเจ็บเบื้องต้น
บอกว่าเห็นว่าข้อศอกบวมผิดรูปไป
เขาก็พยายามดามแขนให้เช็ดแผลที่ถลอกให้
เนื่องจากคุณลุงไม่ค่อยให้ความร่วมมือในการส่งต่อที่โรงพยาบาล
แล้วบอกว่าขอนอนก่อนขอนอนก่อนไม่ไปหรอกโรงพยาบาล
เมื่อหายเมาแล้วเดี๋ยวจะขี่รถเนี่ยซาเล้งเนี่ยคันนี้
กลับบ้านเองที่ตำบลศิลาอำเภอท่าตูม
ตัวเองจะรักษาก็ไม่ยอมยกมือไหว้ตลอดเลย

เขาก็เลยต้องตามใจคุณลุงซาเล้ง
ย้ายให้ไปนอนพักในปั๊มแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุและหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันกลับบ้านค่ะ โอ้เอาญาติญาติอยู่ไหนคะ ค่ะ
หวังว่าตอนนี้ไม่เป็นอะไรนะ